รักนักกีฬาอีกคู่หนึ่งแล้วกัน ครับ
เขาจดทะเบียนสมรสกันในวันวาเลนไทย

จดกันมีขึ้นบอลลงบอลลูนด้วยน่า

เป็นกิจกรรมนะครับที่จัดบอลลูนาชาติที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ซึ่งเราก็จะรู้จักกันอยู่แล้วทุกปี

ก็จัดที่สิงปาร์คเชียงรายนะคะ
ซึ่งก็จะมีบอลลูนจาก สามสิบห้า ลูก
จาก สิบหก ประเทศมาร่วมชิงชัยกันค่ะ
ซึ่งกิจกรรมณวันนี้วันวาเลนไทยนะคะ

บริเวณด้านหน้าไร่สิงปาร์คเชียงราย

ซึ่งก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
รวมถึงคุณรังสลิตลักษิตานนท์นะคะ
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด

ซึ่งปีที่แล้วมีรุ่งโรธไทยนิยม

เป็นคนที่ไปร่วมในการจดทะเบียนแบบนี้
คราวนี้ตัวแทนนักกีฬาปีนี้ก็คู่นี้เลย
เจ้าอายเป็นเอกรเกตกับทางน้องสองบุตรีเผือดผ่อง
นี่ก็เป็นสองนักกีฬาเทคอนโดนะครับ

แล้วก็เป็นเอกรเกตเนี่ยเหรียญทองเอเชียน
แล้วก็อันดับสี่โอลิมปิกเกมลอนดอนสองพันสิบ
แต่ความน่ารักคือเห็นชุดที่เขาใส่ไหม
เขาใส่ชุดเทควันโดเพราะเขาบอกว่าเขาจะไม่ลืม
ว่าเขามีวันนี้ได้เพราะกีฬาเทควันโด
แล้วก็อยากจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ
แต่ว่าเรื่องตัวเล็กนี่อาจจะเป็นปีหน้า
ปีหน้าวางแผนไว้ก็เพิ่งจะแต่งกันไปนะครับ
คู่รักนักสู้ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะก็วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากค่ะ
ที่ได้มาร่วมจดทะเบียนแล้วก็ขึ้นบอลลูนที่ไล่สิ่งฟ้าค่ะ

ก็ดีใจครับก็ได้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้
ก็เคยเห็นในโฆษณาในอะไรสมัยก่อน
ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมจดทะเบียนวันนี้ครับ
แล้วดูเหมือนว่าชุดที่เรามาก็ไม่เหมือนชุดของคนอื่น
เป็นชุดของเทควันโดเลย
นี่คิดเอาเองป่ะคะ?
ก็คือวันที่สำคัญสำคัญค่ะ
เราก็เป็นนักกีฬาเทควันโดทั้งสองคนนะคะก็
วันสำคัญของเราก็อยากให้มีเทวันโดมาเป็นส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
น่ารักเนาะเห็นแล้วก็ยิ้มตาม
นอกจากไอกับสองนะคะ
ก็ยังมีคู่รักอีก๒๑คู่นะคะ

ต้อยเศรษฐากับภรรยาก็มาบอกรักกันบนบอลลูนครั้งนี้
ซึ่งในช่วงเย็นเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมการแข่งขันบอลลูนานาชาติ
อย่างที่บอกไปว่าบอลลูนสามสิบห้าลูกจากสิบหกประเทศเข้าร่วมแข่งขัน
ซึ่งงานก็จะมีไปจนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์

ไปถึงดาวอังคารเลย อิจฉานะครับ

ใครที่มีความรักแล้วก็ความรักยั่งยืน
ก็มีไงแต่แค่อาจจะระยะทางห่างกันหน่อยนิดนึง
ปีนี้อาจจะรอโอกาสสักนิดนึง